เป็นเพราะอะไรครับตรงเนี้ย

ฝายกุดแคนครับ อ๋อฝายตัวนี้มันเก็บ
ครับ เยอะครับ

หลายปีแล้วครับมันยังไม่ท่วม
ตั้งแต่ปีสองหนึ่งครับ
เพิ่งฝายขาดใช่ไหมที่มันท่วมเนี่ยครับ ครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป